คนข้างรักนะคะขอเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยเรื่องราวของคนข้างรักแล้วกัน
เฮียบอยปกรณ์ไงได้ข่าวไปไหม

ก็ดูเหมือนว่าจะเหอะแฟนนิดนึงก็แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ

น้องเฟย์อะเนี่ย เซ็กซี่นะเธอ

เออไปจังหวัดกะบี่แหมจัดเต็มขนาดนี้

แต่ว่าน้องเฟย์เขาก็ใส่ปุ๊บเนี่ยก็ถ่ายรูปปั๊บเลย
แถมยังโพสต์ลงในอินสตาแกรมด้วย
ก็พบคนห่วงแฟนแล้วหนึ่งอัตรา
นั่นก็คือเฮียบอยปกรณ์ของเรานี่แหละค่ะ

เชอรี่เชอรี่แปลทีไอ้เบาการ์ดเนี่ยมันยังไง

คนเขารักกันมันก็ต้องทำเสียงสอง
อันนี้ก็เบานะน้องไม่ได้เซ็กซี่เลยนะ
ไม่ได้บิกินี่นะบอยคือแบบนิดเดียวเลยอะ
เออนะคะแต่เขาก็ห่วงแฟนของเขาค่ะ

มีแฟนเข้ามากดไลค์เกือบ สองพัน คนเลยนะ

เออเนี่ยก็คนห่วงแฟนนะเนาะ

เขาออกอาการห่วงแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
คุณผู้ชมจำได้ไหมตอนที่คุณแม่งามทิพย์อะ
เขาแท็กภาพน้องวันใหม่นี่รูปนี้
บอกว่าอันนี้ขอใส่ได้เปล่า
แม่บอกว่าถ้าน้องวันใหม่อยากได้

อีก สามพัน ปีค่อยมาขอใหม่มัน
นานไปสามพันปี เออมันนานไปนะ สามพันปีนี่คือนางพญาผมขาวนะบอยนะไม่ไหวเด้อ
สรุปแล้วคือว่าไม่ว่าใครจะใส่ชุดว่ายน้ำนะ ถ้าเป็นผู้หญิงของเฮียบอย ก็เฮียห่วงของเฮีย โอ้ โอ้นะคะไว้เจอบอย